ต่อเลยฮะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปขึ้นรถแท็กซี่กันหน่อย
โบกปุ๊บนั่งปั๊บโอ๊ยแท็กซี่หรือว่าวัด

โอ้โหขึ้นแท็กซี่คันนี้โอ้ปลอดภัยแน่คุณ

ใช่ถ้าอุทานว่าคุณพระช่วย

พระต้องเกี่ยงกันช่วยนะคะอย่างนี้
พระพุทธรูปเต็มไปหมดวางเรียงลาย

วัดวามาเต็มไปหมดจัดเต็ม

ผู้หญิงผู้โดยสารคนนี้ไปขึ้นรถแล้วไปเจอ
พร้อมกับแคปชั่นว่าเมื่อฉันขึ้นรถแท็กซี่
แล้วเจอพระเต็มรถก็ถ่ายไว้สิคะ

มันก็แปลกดีเหมือนกันแต่บางคนก็แซวว่า
เยอะแบบนี้ผีคงไม่กล้าขึ้นแน่นอน

ก๊อฟขึ้นไม่ได้นะพอขึ้นปุ๊บโอ๊ยร้อนจังเลย

ก็เลยเขาสามารถที่จะประดับแบบนี้ได้